คุณผู้ชมดูข่าวต่อไปนี้แล้วจะรู้ว่า
คนอยากฉีดวัคซีนมากน้อยแค่ไหนครับ

คุณลุงท่านหนึ่งนะยกตัวอย่างท่านเดียวก่อน
ท่านนี้รอฉีดวัคซีนนานกว่าสามชั่วโมงครับ
คุณผู้ชมครับปลายแถวอยู่ไหนนะครับ
วันนี้เป็นวันแรกที่ศูนย์ฉีดวัคซีน
สถานีกลางบางซื่อเปิดให้ฉีดเปิดให้บริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
เข็มที่หนึ่งแก่บุคคลกลุ่มเสี่ยงสามกลุ่ม
ก็คือ หนึ่ง ผู้สูงอายุที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปครับ
หญิงตั้งคันซึ่งมีอายุคันตั้งแต่ สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไป
และสามผู้ที่มีน้ำหนักตัวหนึ่งร้อยกิโลกรัมขึ้นไปครับ
เพื่อลดอาการป่วยที่รุนแรงและลดอัตราการเสียชีวิต

มีประชาชนมาต่อแถวรอฉีดวัคซีน

ประชาชนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
ใช้เวลารอคิวค่อนข้างนานขั้นต่ำคือสามชั่วโมงต้องมี
รวมถึงระบบการจัดการการเรียกคิวการต่อแถวยังสับสนครับ
ต่อแถวกันยาวเหยียดจนที่ผมตั้งข้อสังเกตว่า
แต่ประชาชนหลายคนบอกว่า จะรอนานขนาดไหน
ก็รอก็จะฉีดนะครับ
เช่นคุณลุงท่านหนึ่งครับที่มาฉีดวัคซีนบอกว่า
รอนานสามชั่วโมงแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ฉีด
ต้องขอมานั่งพักขาก่อนลุงยืนนานแล้วโน่น
ให้ลูกสาวไปจองคิวแทนฮะ ตั้งแต่มาถึงที่นี่กี่โมงแล้วคะ
มาประมาณ สิบโมง สามชั่วโมงแล้วยังไม่ได้ฉีดใช่ไหมคะ นี่คือนั่งต้องนั่งนั่งรอก่อน
ไหมนั่งพักก่อนใช่ไหม ครับผม

จะไปจองคิวก่อนนะคะ

สถานีกลางบางซื่อออกประกาศฉบับใหม่
แจ้งปรับเวลาการให้บริการลงทะเบียนอ้าว

หญิงตั้งคันนะครับฟังทางนี้
กลุ่มที่มีน้ำหนักตัวเกินหนึ่งร้อยกิโลกรัม
ฟังทางนี้นะฮะสองกลุ่มนี้นะครับ
เริ่มเริ่มวันพรุ่งนี้เลยนะครับ
ไม่มีบริการให้กับผู้ที่มาก่อนเวลาครับ